อีกหนึ่งคลิปที่หลายคนอาจจะเห็นกันบ้างแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่เป็นนุ่มนักศึกษาอีกเหมือนกัน

ปรากฏว่าแหมมันขับรถไม่ถูกใจกัน

ก็มีการขับปาดหน้ากันมีการกระทืบเบรกใส่กัน

คือหนุ่มนักศึกษาคนนี้แหละไปต่อยแท็กซี่
ล่าสุดตำรวจตามตัวมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

แล้วก็อยากฝากขอโทษไปถึงคุณลุงแท็กซี่คนนั้นด้วย
คือคนขับแท็กซี่แกก็มีอายุแล้วนะคะ

นี่คือนายนครคำเฟืองเป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
ก็มาเข้าพบตำรวจภูทรรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี

นายประเวทเรืองสมบัติวัยหกสิบสามปี
คนขับรถแท็กซี่จนได้รับบาดเจ็บนะคะ

คนถ่ายคลิปไว้ได้แล้วก็เอาไปแชร์ในโลกโซเชียล

นายนครยอมรับตรงเลยบอกว่าทำจริง
ลงมือทำร้ายคนขับรถแท็กซี่จริง

คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า มีนาคมประมาณสักห้าทุ่มเนี่ย
ตัวเขาขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
กำลังจะกลับบ้านในอำเภอบางบัวทองค่ะ

ตัวเขาก็เลยบีบแตร่ไล่ไปสองครั้ง
คนขับรถแท็กซี่อยู่พอได้ยินเสียงแตรสองครั้งเนี่ย

ตั้งใจให้เขาชนท้ายหรือเปล่าก็เลยขึ้นค่ะพอขึ้นเท่านั้นแหละ

เมื่อกี้พี่กระทืบเบรกใส่ผมเหรอ แล้วก็มีปากเสียงกัน อารมณ์ขึ้นนะฮะ
ด่าทอกันสุดท้ายบันดาลโทษะ
ต่อยเข้าไปที่หน้าของคนขับรถแท็กซี่หนึ่งครั้ง
จากนั้นนักศึกษาคนนี้ก็เดินกลับขึ้นรถขับรถกลับบ้านไป
นักศึกษาคนนี้บอกว่าขอโทษ
ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองใจร้อนเกินไป

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายนคร

ส่วนพนักงานสอบสวนเองตอนนี้กำลังติดต่อคนขับรถแท็กซี่

เพื่อจะนัดเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ